ต้องดอกจันทร์เอาไว้เลยว่าอย่าหาทำ ทำไม่ได้
โอ้โหมันน่าสยดสยองจริงนะคะข่าวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตทหารพรานใต้บอกกับเพื่อนในวงเล่าว่า
เนี่ยเขามีพระเขามีของขลังของดีก็เลยอยากพิสูจน์ความขลัง
ด้วยการอมประทัดนะคะประทัดลูกบอล ในปากตัวเองนะ
แล้วจุดไฟค่ะ ปรากฏว่า โอ้โห ปากระเบิดฉีกขาดสภาพ
นี่คือสยดสยองมากเลยนะคะ ช่วงค่ำวานนี้กู้ชีพอบตดงปัง
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะต้องเข้าช่วยเหลือนายโกวิท
นาชาสิงอายุสามสิบสี่ปีชาวอำนาจเจริญคนนี้
ฉีกขาดเกือบถึงกรามคือทั้งปากเต็มไปด้วยเลือดเนี่ย
มากฟันก็หลุดเกือบทั้งปาก สภาพ ใครเห็นใคร โอ้โห
ก็ขนลุกอะค่ะ ประทัดลูกบอลเนี่ยระเบิดย่อมๆค่ะ ค่ะ
มันดังมากเสียงอ่าถึงแม้ว่าจะลูกเล็ก
แต่เอาไปไว้ในปากเราเนื้อหนังเรามันก็ไม่เหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
สอบถามเพื่อนของในเก่งซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันเล่าว่า
ตอนเกิดเหตุตัวเขาและผู้บาด เจ็บเนี่ย ก็เนี่ยนั่ง ดื่มเหล้า กันจน เมาค่ะ เป็น จังไดมันเป็นแบบ นี้
ก็พูดคุยสัพเพเหระตามภาษานะคะ ก่อนที่นายโกวิทผู้บาดเจ็บเล่าเรื่องว่าเขาเคยเป็นทหารพรานอยู่ภาคใต้หลายปี
ไม่ว่าจะเป็นปืน ระเบิด รอดหมดทุกครั้งเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีของขลังคุ้มครอง ทั้งเหรียญพระทั้งตะกรุดค่ะ
ระหว่างที่เล่าไปปรากฏว่าเหลือไปเห็นประทัดลูกบอลที่ถืออยู่
ก็เลยขอลองของด้วยกันเดี๋ยวเนี่ยจะทำให้ดูอมใส่ปากเลย
เพื่อนบอกห้ามแล้วนะห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง อมลูกแรกพร้อมจุดไฟ ค่ะ
ไม่แตกค่ะลูกแรกไม่ แตกไงทีนี้เป็นยังไงโอ้โหฮึกเหิม อ่า ค่ะ
ลูกที่สองเลยค่ะจุดไฟไม่ถึงห้าวิเท่านั้นทีนี้แตกระเบิดในปากทั้งเลือดทั้งเนื้อกระจายเต็มบ้านเลยนะคะ
ฟังเสียงของเพื่อนของผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉินของโรงพยาบาลบึงโขงหลงนะคะ
ก็บอกว่าแพทย์ประเมินอาการแล้วเนี่ยพบว่าคือแผลฉีกขาดมัน
คือมันเกิดการระเบิดทั้งปากเลยอะเพราะฉะนั้นทั้งคางฟันด้านบนลิ้น
ขาดหมดนะคะมีแผลฉีกขาดมือด้านซ้าย
ก็มีแผลฉีกขาดแล้วก็กระดูกหักด้วย
ก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและส่งไปเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลเซกา
อยู่ใกล้เคียงก่อนส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
เพราะถือว่าเป็นเคสที่อาการบาดเจ็บรุนแรงมากนะคะ
ยังไม่รู้ว่าจะรักษาให้หายดีเหมือนเดิมได้ไหม ค่ะ
อยากฝากไปถึงผู้ปกครองค่ะช่วยสอดส่องด้วย
คือกลัวว่าจะเกิดกรณีเรียนแบบแบบนี้ขึ้นนะคะ
อันตรายมากนะคะอย่าไปลองเล่นแบบนี้
ใช่ค่ะอันตรายมากจริงนะคะ